คุณผู้ชมดิฉันเห็นข่าวนี้แล้วนึกถึงตัวเอง
นึกถึงลูกสาวจริง เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับคุณแม่ที่มีลูกสาววัยเดียวกันกับลูกสาวดิฉันเลยสองขวบกว่าๆ คือแม่เนี่ยไปซื้อปลาแดดเดียวแล้วมาทอดให้กับลูกสาวกิน เชื่อไหมลูกเกือบตายอะ ที่บอกว่าเกือบตายนี่เพราะอะไรน้องอะเกร็งเกร็งจนกระทั่งลิ้นแข็งน้ำลายไหลเลยเนี่ยปลาแดดเดียวหลายๆคน ครับอะฮะครับ อือฮึ ครับ
จริงเมนูพวกนี้เด็กๆชอบ แล้วก็ไม่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขากินกันทุกบ้านอะ ใช่ค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้ดูในโพสต์ก่อน
เพราะว่าคุณแม่เนี่ยนะเขาเอาภาพใบรับรองแพทย์ของลูกสาวเนี่ย
มาโพสต์เอาไว้ในกลุ่มห้องนั่งเล่นพ่อแม่แล้วก็เขียนข้อความนะ
ว่าซื้อปลาแดดเดียวที่ตลาดสดร้านนี้แม่ไม่เคยซื้อหรอก
มาทอดให้กับลูกกินลูกอายุสองขวบสี่เดือน
เกือบตายเพราะว่าแม่ไม่ระวังแล้วก็มีแฮชแท็กด้วยนะ
บอกว่าเจ้าของโพสต์ไม่ได้มีเจตนาดิสเครดิตร้านขายอาหารตากแห้ง
แฮชแท็กเจตนาโพสต์เพื่อให้ระวังในการเลือกซื้อก่อนรับประทานเท่านั้น
นี่ค่ะใบรับรองแพทย์ของน้อง ใบรับรองแพทย์บอกเลยนะ
ว่าหลังจากน้องทานปลาแดดเดียวที่คุณแม่ทอดให้แล้วเนี่ย
น้องเกิดอาการเกร็งคอแข็งลิ้นแข็งน้ำลายไหลหมอบอกแบบนี้
เกิดจากการที่น้องได้รับสารพิษพวกยาฆ่าแมลงออร์แกโนฟอสเฟสค่ะ
แล้วแม่บอกแบบนี้ค่ะแม่ก็เล่าให้ฟังนะ ว่าแม่
ซื้อมาจากร้านเอ่อเป็นตลาดแถวแถวห้วยขวางจริงแม่เขาอยู่แถว
ประชาอุทิศใช่ไหมทีนี้ก็เอาข้อมูลนี้มาโพสต์ในกลุ่ม
โอ้โหพ่อแม่แสดงความคิดเห็นเพียบเลย
บอกว่าเมนูเนี่ยปลาแดดเดียวเนี่ยเด็กชอบแต่ก็ต้องระวังนะ
ถามว่าอาการของน้องตอนนี้เป็นยังไงอาการของน้องหายดีแล้ว
ทีนี้คุณผู้ชมพอมันเป็นข่าวแบบนี้นักข่าวของเราก็เลยลงสำรวจพื้นที่
แต่ต้องบอกก่อนค่ะว่าเราไม่ได้ไปที่ตลาดแถวห้วยขวางนะ
เราไปที่ร้านขายของแห้งขายของสดอยู่ที่ร้านแถวแถวอ่างทอง
มีแผงขายอยู่แบบอุ้ยเพียบเลยอะค่ะครับแล้วทีมข่าวอะไป
คือไปพยายามสอบถามพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องนี้
แต่พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรนะดังนั้นเราก็เลยไปถามข้อมูลจาก
ผอกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมที่จังหวัดอ่างทองหน่อย
อย่างน้อยเนี่ยผอจะได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการเลือกซื้ออาหารพวกนี้
ว่ามันจะต้องดูยังไงดูจากสียังไงบ้างจะต้องดมกลิ่นยังไง

เรายังไม่พบนะคะความผิดปกติแต่ก็อยากจะฝากไว้นิดนึงนะคะว่า
ตอนช่วงนี้เทศกาลปีใหม่การเลือกหลักการเลือกซื้อปลาเค็มนะคะ
ที่เราจะมารับประทานเราต้องดูจากหนึ่งเรื่องของสี
สีต้องเป็นสีธรรมชาติไม่ย้อมแดงนะคะ หรือว่าไม่มีสีสีคล้ำไป
อันที่สองดูจากเรื่องของกลิ่นนะคะ กลิ่นเนี่ยเวลาที่เราใส่เกลือนะคะ
มันก็จะมีก็คือกลิ่นเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นตุ
ก็อาจจะแสดงให้เห็นว่าปลาเค็มนี่อาจจะไม่มีความสดนะคะ
รับประทานเข้าไปอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนและข้อที่สามก็คือ
ในเรื่องของแมลงวันค่ะ ก็ไม่ควรที่จะมีแมลงวันตอมกันมากเกินไปนะคะ
ก็อาจจะมีการตอมบ้างเล็กน้อยนะคะเพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีแมลงวันตอมเลยเนี่ยมันส่งผลให้เห็นว่าอาจจะมี ยาฆ่าแมลง
ซึ่งบางทีเราไม่ทราบว่าอยู่บริเวณปลาเค็มนั้นหรือเปล่านะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือพอเห็นข่าวแบบนี้แล้วเชื่อแหละ
ว่าพ่อแม่น่ะดูข่าวอยู่แล้วก็จะเป็นห่วงลูก
ว่าเวลาเราซื้อเมนูแบบนี้มาทำให้ลูกกินจะยังไง
แล้วมีคำถามมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมปลาแดดเดียวถึงอันตราย
ที่ลูกประสบเหตุนะครับหมอแหลปบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ
แม่ค้าบางคนนะต้องย้ำนะว่าบางคนหมอแหลปบอกเอายาฆ่าแมลงมาพ่นปลา
เพื่อไม่ให้แมลงวันมาตอม ถ้าสุ่มตรวจฟอร์มาลีนก็มักจะเจอด้วย
เมื่อก่อนออยและสคบก็สุ่มเจอบ่อย
สารเคมีที่น้องคนนี้เจอคือยาฆ่าแมลงในกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟส
เมื่อกินหรือสูดดมจะมีอาการคลื่นไส้วิงเวียนอ่อนเพลียตามอ่อนเพลีย
กล้ามเนื้อหดตัวเป็นหย่อมแน่นหน้าอกอาเจียนท้องเดินตาพร่า
น้ำลายออกมากกว่าปกติ ถ้าอาการพิษรุนแรงเนี่ยจะถึงหมดสติ ใช่
น้ำลายฟูมปากอุจจาระปัสสาวะราดชักหายใจลำบากและหยุดหายใจ
ก็นี่ไงก็ถึงลูกสาวของคุณแม่เลยมีอาการเกร็งคอแข็งลิ้นแข็งน้ำลาย
ไหลแบบนี้นะคะ แล้ววิธีการสังเกตนะหมอแหลปแนะฮะ
ปกติแล้วปลาตากแห้งมักมีแมลงวันตอม นี่ไง
แต่ถ้าไม่มีแมลงวันมาตอมก็อาจจะสันนิษฐานไว้เลยว่า
เขาฉีดยาฆ่าแมลงหรือเปล่านะครับหมอแหลปเตือนไว้แบบนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็ต้องสังเกตกันให้ดีนะ
จะซื้อเมนูแบบนี้มาทำให้ลูกกลัวกลัวนะคะ นะครับ